แม่บ้านประจันบาน
กลับมาทำขนมจีบพิชิตใจกันต่อเลยนะคะ

แพนค่ะเลือกเลยค่ะอยากจะพิชิตใจ

เป็นงานค่ะเป็น
อยู่เป็น นางอยู่เป็น นี่ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยนะแช่หมูของเราไปนะคะประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้ก็เราแบ่งกันเรียบร้อย เอาอย่างนี้
ตอนนี้มาถึงการแข่งขันกันแล้วล่ะพี่กาว ตอนที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันมาเนี่ยนะ แต่ตอนเนี้ย เราถึงทางต้องแยกกัน เฮ้ยเราเรา
เราแบบว่าตัดพี่ตัดน้องกันแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม

มีลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วแล้วเหลี่ยม ทีนี้เอาแก้ววาง แล้วตัด ตัด ตัด ตัดชับๆเลยใช่ครับ เหลี่ยม แก้ว ตัด ชับๆ
โอเคเข้าใจแล้วมันก็เลยจะหน้าตาเป็นกลม
ซึ่งที่อื่นๆเขาก็ทำเป็นกลมเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ จิ นี่แหละ ใช่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เกาตัดเดี๋ยวพี่เกาดึงให้
ด้วยเหรอ อ่า มันติดกันไง อุ้ยไม่น่าบอกเลยอะ แล้วถ้าแล้วท่าเนี้ยมัน
เดียวหรือว่าสองอัน เหรอ อันนี้สองอันครับ อันนี้สองอันมันมันจับจับมันจะ

คือเหมือนเวลาเรานึ่งแล้วขนมจีบมันจะแข็งอะครับ
เหรอเป็นตัว แป้งนี่ ใช่ไหม ตัวแป้งเลย ที่เขาโรยแป้งไว้เพื่อไม่ให้มันติดกันคุณผู้ชม แล้วไงต่อ ใช่ ครับ ใช่ ครับมันจะ แห้งด้วยครับ
แล้วเสร็จก็ปาดหมูกดอย่างเงี้ยครับ ปาดหมูกดมาอย่างนี้ปุ๊บ เอามา เอามาประมาณนี้ก่อน ค่ะ
แล้วก็ วางแผ่นเกี๊ยวบนมือใช่ไหมครับ แล้วก็เอาหมูเอาหมูเอาหมูมาวางบนมือ เสร็จแล้วปุ๊บ เลื่อนมือ แค่นั้น อืม ค่ะ อืม
ให้มันเป็นให้ให้ ให้มันกลมๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอากดลงไปตรงกลาง แล้วก็กด แล้วทีนี้มือเราจะหมุนไปด้วยอย่างเงี้ยครับด้วย มือให้เป็นกลมๆอืม
อุ้ยจ บ มือเราจะหี มุน ไปด้วย มือเราจะหมุนไปด้วยครับ
ทีนี้ ก็หมุนหมุนไปเรื่อยครับ
เราจะเห็นว่ามันเป็น ระดับ จีบๆทีนี้ก็เติมเติมหมูเฮ้ยมันไม่ ง่าย อะ

ใช่ครับ มันเป็นเคล็ดลับที่ว่าทำไงให้ไส้หมูแน่นนะครับ พยายามกดลงไปอะครับ

อันอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้สวยเลยครับใหญ่ไปว่ะ
หน่อยดูที่กาวทำเสร็จแล้วว่าอะไรอะ พี่กาวก็มั่ว

ใหญ่มากเลยอะ นี่ของพี่ไอ
เลิกแล้วอ่ะ

แล้วแล้วของจริงมันใหญ่กว่านี้ไหม

ขั้นตอนต่อไปก็เอ่อเอาแครอทนะครับมาวางบนหน้า
หน้าเราใช่ไหม อ๋อหน้าขนมจีบ ไม่ใช่ อะ หน้าขนมจีบ อะพี่ก้าว
โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใช่ เราจะนึ่งกันแล้วใช่ไหมครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝา
หอมหอมใบเตยเนอะ เออกินใบเตยทำไมเราต้อง นึ่งใบเตยอะ
เพื่อว่าให้เหมือนแบบว่ามันมีกลิ่นให้มันให้มันหอมให้มันหอมอย่างเงี้ยครับ ครับผม
มีเคล็ดลับในการนึ่งไหมคะ เอ่อเคล็ดลับในการนึ่งให้เราหาแปรงแปรงหัวประมาณเนี้ยครับ
แทงหัวประมาณนี้ทีนี้ก็เราใช้ น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มครับ จุ่ม น้ำมัน น้ำมันปาล์ม
แล้วก็ทาลงบนที่เราจะนึ่งอะครับ เพื่อที่แบบ เพื่อว่าจะไม่ให้ตัวแผ่นแป้งขนมจีบอะครับ อ๋อเหรอ เพื่ออะไรอะ อ๋อ
ติดกับที่นึ่ง ครับ ใช่ครับทาทาทาบางๆให้ทั่วอย่างเงี้ยครับ อ๋ อ ก็คือทาไปแค่นั้นแหละ
บางๆให้ทั่วครับผม ไม่ได้ครับ อ๋อเราไม่ได้เอาทั้งจานลงไปใช่ไหม อ๋อเหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องปิดแล้วนึ่งใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
นึ่งถ้าเกิดต้มน้ำให้เดือดปุ๊บประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีอะครับ ครับผอ๋อแค่นั้นน่ะ
เดียวก็เสร็จแล้วเหรอ โอ้ยรสหนังงั้นเดี๋ยวรอ เจ็ดถึงแปด นาทีแล้วเราพร้อมทานเลย ทานได้แล้วครับ ได้ครับ

หลังจากที่เราจับเวลาก็ประมาณเจ็ดนาทีเนาะ
อ่าเจ็ดถึงแปดนาทีเปิด
เฮ้ยมันฟูขึ้น ใช่ไหมมันจะฟูขึ้นเนาะ ดูดีมากเลย
ของพี่ กาวเลิศ มากเลยใหญ่มากเป้ง ของพี่กาว แต่ของน้องสวยน้องจำได้อย่าอันนี้ของน้อง อันนี้ของกาว
อันใหญ่ เสร็จแล้ วหน้าตาสว่ ยงามมากเอาอย่างนี้พรานคะ ให้คะแนนความสวยงามหน่อยใช่ใช ค่ะครับผม ครับ
ของพี่ไอซ์ก่อน สัก สี่จุดห้า กันครับ สี่จุดห้า เท่าไหร่นะ
คือเต็มเท่าไหร่ เต็มห้าครับ เต็มห้าเต็มห้าครับเต็มห้า สี่จุด
ห้า โอ้ยไม่เต็มนะคุณครู คุณครูแล้วของสกาวล่ะคะ ให้เป็น สี่จุดสี่ แล้วกันครับ
หักหักหักลูกนี้ลูก หักลูกนี้จุดหนึ่ง ก็ ถามก็ได้สี่จุดห้า อะไร อะ
หักหักลูกนี้นิดนึง เดี๋ยวก่อนจุดสี่อะ คุณครูของพี่ไอซ์เนี่ยคุณครูปั้นให้หมดเลยนะคะ
อะไร ของพี่กาวพี่กาวยังแบบตั้งใจตั้งใจ อันนี้ปั้นเองกะมือครู ขอให้คะแนนความตั้งใจเต็มห้าเลยครับ
จุ่มนานไปค่ะ มันเลยเค็มใช่ไหมคะ
ก็พอ รสชาติอะ
เอาจริงๆครูปั้นมาเองกับมือ เออ

กาว คล้ายกันไหม?
คาดว่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เพราะ เพราะ หมูมาจากอันเดียวกัน

มันช่างสูสีซะจริงๆ
เพราะเชฟแพลนยกคะแนนให้แม่บ้านไอซ์ไป เก้าจุดห้า คะแนน
ส่วนแม่บ้านอ๋อมได้ไปที่ เก้าจุดสี่ คะแนน
เฉียดฉิวกันแค่จุดหนึ่งคะแนนแบบนี้
มันช่างสุดยอดมากๆเลย
เอาเป็นว่ารูปสวยรสอร่อยกันทั้งคู่เลยจ้า
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเชฟแพรนมากเลยนะคะ

ปั้นมันจะต้องเรียนรู้นิดนึง
การห่อการปั้นเนี่ยกาว่าคือมันต้องเป็นแบบ

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสไตล์แบบว่าคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้าน
อะไรหรอก แค่ทานได้อร่อยก็พอ ครับผมให้กินได้พอ
เดี๋ยวพักสักครู่เนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
กลับมาเจอกับผู้ชายในฝันของเรา